เจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายบุญเลิศและนางสาวทัศนีบุรณุปกรณ์
ผู้ต้องหาตามความผิดพระราชบัญญัติประชามติ
พร้อมกับพวกไปฝากขังสารทหารผลัดแรก
หลังจากที่ควบคุมตัวครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง
ขณะที่พนักงานสอบสวนก็ได้ร้องคัดค้านต่อสารทหาร
ไม่ให้ประกันตัวนะครับเนื่องจากว่ายังสอบสวนไม่แล้วเสร็จ
ขณะนี้สารได้รับคำร้องให้นำตัวผู้ต้องหาชาย
ฝากขังที่เรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่

ส่วนผู้ต้องหาหญิงส่งตัวไปที่ทันทะสถานหญิงเชียงใหม่
พร้อมแจ้งเจ้าหน้าที่ราชธรรมเดินทางไปรับที่สารทหาร
พลตรีโกศลประทุมชาติผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่
กล่าวว่าพนักงานสอบสวนได้นำตัวผู้ต้องหาจำนวน สิบ คน
ไปฝากขังต่อสารทหารผลัดแรก
ส่วนนายวิสรุธคุณนิติศาล
ได้ถูกออกหมายจับของสารพลเรือน
ต้องนำตัวไปขึ้นสารพลเรือน
โดยขณะนี้พนักงานสอบสวนเตรียมขออนุมัติศาลทหาร
ออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีกหนึ่งคนครับ